คดีแป๊ะโยแล้วกันนะฮะคดีนี้
ค่ะคดีนี้เนี่ยนะคะคือแป๊ะเนี่ย
คือเขาไปห้ามศึกที่น้องชายทะเลาะกัน
ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยถูกนายโยที่เป็นคู่อริเนี่ย

เหตุการณ์เกิดตีสองเมื่อวันที่สิบเก้ากันยายนที่ผ่านมานะคะ
ผู้ตายก็คือนายประพาวิชาหรือว่าแป๊ะอายุสี่สิบปี
เป็นเจ้าหน้าที่เทศกิจสำนักเทศกิจกรุงเทพมหานครนะคะ

แล้วมือยิงก็คือนายธนงศักดิ์สมัยใหม่
หรือว่านายโยอายุ สามสิบสาม ปีที่ขับรถเก๋งไล่ยิง
จุดตรงนี้แถวซอยสวัสดิการสองถนนเพชรกะเสม

พอหลังจากที่มีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นแล้วเนี่ย
นายโยมือยิงเข้ามอบตัวที่เพชรชบุรีนะคะ

ใช่ทีนี้ชุดสืบสวนก็เลยต้องคุมตัวมาสอบสวน
ต่อที่สนหนองแขมเพราะว่าเป็นพื้นที่ที่เกิดเหตุ
ฟังนายโยให้การกันหน่อยคุณผู้ชม
นายโยเขาก็บอกว่าวันที่เกิดเหตุไปเล่นสนุกที่ร้าน

ตอนเล่นสนุกอยู่เกิดเหตุทะเลาะกัน
แล้วตัวเขาไม่ได้อยู่ในจุดที่ทั้งสองกลุ่มทะเลาะกัน
แต่เห็นว่าเออสองกลุ่มรู้จักกันเลยไปห้ามแล้วบอกว่าอย่ารุม
เขายืนยันว่าเขาก็เป็นคนกลางเหมือนกันนะ
เขาไม่ได้เป็นหนึ่งในผู้ที่ทะเลาะกันหรือกำลังตีกันอยู่
แต่เขาเป็นคนกลางเห็นท่าไม่ดีก็เลยพยายามจะไปห้าม

ถูกกลุ่มในแป๊ะล็อกตัวใช้ไม้สนุกเกอร์ตีใส่

จังหวะนี้เนี่ยอันนี้ผู้ต้องหาบอกนะคะ
ว่าทางผู้ตายในแป๊ะพูดไม่เข้าหู
ก็เลยโมโหพอแยกย้ายกันไปเลยขับรถตามไปยิง
เดี๋ยวฟังเสียงผู้ต้องหานายโยกันหน่อยนะคะ
ผม อ๋อจริงๆคือพี่ไม่ได้เป็นตัวต้นตัวตีของการเหตุการณ์นี้ด้วยใช่ไหม ไม่ใช่ อยากบอกอะไรเขาไหมคะกับทางฝั่งนู้น บอกขอโทษ ถ้าทำอะไรได้ก็ นี่แหละค่ะหลังจากเกิดเหตุเขาก็หนีไปอยู่บ้านญาติที่เพชรชบุรี
แล้วก็ตัดสินใจมอบตัวเพราะว่าก็เครียดมาก
ทีนี้ผู้หญิงคนนี้ค่ะเสื้อสีเหลือง
คือนางกรยาสมัยใหม่เป็นคุณแม่ของนายโยผู้ต้องหา
เมื่อวานมาเยี่ยมลูกชายที่สอนอเอาอาหาร
เอาผ้ามาเช็ดเนื้อเช็ดตัวเช็ดหน้าเช็ดตาให้กับลูกชาย
คุณแม่บอกว่าก่อนมาสอนอไปที่วัดแล้ว
ต้องการจะขอโทษครอบครัวของในแป๊ะผู้เสียชีวิต
เพราะว่าคุณแม่เองรู้สึกผิดแทนลูกเลย

คือถ้าเอาชีวิตแลกได้ก็จะยอม
เพราะว่าแม่เองก็มีลูกเหมือนกันเข้าใจเลย
หัวอกคนเป็นแม่เวลาสูญเสียลูกมันเป็นยังไง
แม่บอกด้วยนะคะว่าหลังจากเกิดเหตุ
ย้ำลูกเลยว่าโยต้องเข้ามามอบตัวนะ
กล้าทำต้องกล้ารับอย่าฆ่าตัวตายเด็ดขาด

ว่าตอนแรกนายโยผู้ต้องหาจะฆ่าตัวตาย
แต่เขาหาปืนที่ก่อเหตุที่จะไปยิงในแป๊ะไม่เจอ
แล้วแม่แม่พูดดีจริงค่ะคุณผู้ชม
อยากให้คุณผู้ชมได้ฟังที่แม่ให้สัมภาษณ์กับสื่อนะคะ
โยก็บอกเสียใจตอนแรกโยบอกจะฆ่า

ทำผิดนะ ในเมื่อทำผิด

ยิงเขาแล้วคนคนนั้นเขาก็เป็นคนดีไม่ได้
ชมว่าเขาตายแล้วเราเราพูดอยู่คนเดียวแล้ว

จริงเรารู้อยู่ว่าคนที่ชื่อแป๊ะเนี่ยเขา

เขาแล้วนะเราก็มองเหตุการณ์เพิ่งไป

กล้าทำนะก็เลี้ยงดูปูเสือ
ลูกก็เลี้ยงให้ดีนะทำไม

นะเป็นที่ยาหรือเปล่าลูกอาจจะ

คอเขาอืมแล้วน้องชายเขาก็เอาไม้
แทงเอาไหมอะไรไหม

โยน่ะแล้วเขาก็พูดกันดีๆนี่แหละก็ไม่นึกว่าโยจะโหดร้ายขนาดนั้น
เห็นไหมคะว่าคุณแม่รักลูกรัก

ก็ต้องดำเนินการไปตามกฎหมายคือ

นะครับบอกให้ทางโยกล้า

เองนะครับคุณผู้ชมครับ
ส่วนสาเหตุแท้จริงมันเกิดจาก

ก็เป็นคนกลางผมไปไกลเกลี่ย โยพูดผู้ต้องหาพูด อันนี้โยพูด
คุณผู้ชมครับเราก็เลยต้องไปสืบถาม
เอาไปสอบถามถึงต้นเรื่องว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่
ถามปร้ายหรือว่านายพีรพลสังลอย
น้องชายของนายแป๊ะนะครับซึ่งเป็นน้องชายต่างบีดากันนะนะ

ก็เล่าให้ฟังถึงปมเหตุต้นเรื่องทั้งหมด
มันเกิดขึ้นช่วงกลางคืน
วันจันทร์ที่สิบเจ็ดกันยายน
คุณผู้ชมฟังให้ดีนะเดี๋ยวไล่เรียงเรื่องราวให้ฟัง

วันจันทร์ที่สิบเจ็ดกันยายนนะครับที่บ้านของนายแป๊ะ
ที่บ้านของนายปร้ายซึ่งเป็นพี่น้องกันเนี่ยนะครับ
ที่บ้านก็จะมีแป๊ะคนตายมีไป๊น้องชายต่างบีดา
มีบู้ซึ่งเป็นเพื่อนของไป๊
แล้วก็มีรุ่นพี่อีกคนหนึ่งชื่อเอกก็นั่งสังสรรค์กันอยู่ที่บ้านนี่แหละครับ
ปรากฏว่านายแป๊ะพี่ชายหลับ
และจู่นายบู้ก็กลัวว่ายุงจะกัดนายแป๊ะหวังดีไงคุณ
ก็เลยเอาสเปรย์สเปรย์กันยุงมาฉีดให้ที่ขาของนายแป๊ะตอนที่นายแป๊ะหลับ
พอฉีดเสร็จรุ่นพี่ที่ชื่อเอกที่นั่งอยู่ด้วยกันเนี่ย
ก็ไม่เข้าใจว่าฉีดทำไมก็เลยถามถามบู้เนี่ยว่าทำอะไร
พี่แป๊ะเขาหลับอยู่ไปกวนเขาทำไม
พอพูดเสร็จเท่านั้นแหละนายเอกที่เป็นรุ่นพี่ก็ตบศีรษะนายบู้เข้าไปหนึ่งที
ทีนี้แหละครับไปก็เห็นว่าอ้าวเริ่มลงไม้ลงมือกันแล้ว
กลัวเหตุจะบานปลายเพราะว่ามันก็มีอาการแบบเมากันอยู่ไง
แล้วก็มีการตบหัวตบอะไรกันนะครับ
ก็เลยห้ามปรามไม่ให้ทั้งคู่ทะเลาะกัน
จากนั้นทั้งนายบู้และนายเอกซึ่งเป็นรุ่นพี่เนี่ย
สงบสติอารมณ์กันก็เคลียร์กันได้แล้วในคืนนั้น

ทีนี้วันที่ สิบแปด กันยายนตอนกลางคืนนะครับ
และการเจรจาไม่ลงตัวเกิดการชกต่อยกัน
นี่นะฮะบู้กับเอกชกต่อยกัน
นายโยผู้ต้องหาเข้ามาเป็นคนกลาง
แต่อันนี้ทางด้านน้องของนายแป๊ะเนี่ย
ไป๊เขาบอกว่านายโยเข้ามาผสมโรงด้วยเลยนะ
ใช่ครับคือจังหวะนั้นไม่รู้ใครเป็นใครแล้ว
เข้ามาเป็นตัวกลางหรือจะมาผสมโรงด้วยนะฮะ
จนเกิดเหตุบานปลายจนยิงกัน
แล้วก็เป็นจังหวะที่นายแป๊ะเนี่ยนะครับ
ก็อย่างที่นายโยบอกเข้ามาเคลียร์ด้วยเหมือนกันนะฮะ

หลังจากแยกย้ายกันจากโต๊ะสนุกก็เกิดการยิงกัน

ฟังเสียงของนายปร้ายน้องชายของผู้เสียชีวิต

หลังจากนั้นก็คือพี่ผมกลับมาด้วย
ก็คือแยกย้ายกลับบ้านคือพี่ผมกลับมากับผม
กลับมาผมเสร็จพี่นั่งกินเหล้าอยู่ที่ห้องพี่
โซดาหมดพี่ผมออกไปซื้อไงก็เลยแบบ
ที่ผมออกไปซื้อแล้วก็จะออกไปดูด้วยว่าเป็นยังไง

ผมเป็นห่วงก็เลยขี่รถตามไปดูแกอีกทีนึง
แล้วไปเจอเขากำลังคุยอยู่กับคนชื่อโย
ก็คุยแบบคุยดีอะพี่คุยพี่ผมคุยแบบ
เอาให้จบว่าน้องมันอะไรยังไง
ก็คือผมเดินออกไปผมก็ไปขอโทษมาแล้ว

ก็บอกไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้

คราวนี้พี่ก็พี่แป๊กก็ไล่ผมกลับอีกทีนึง
อันนี้ไล่ไล่รอบที่สองแล้วก็คือไล่กลับมาห้อง
เสร็จแล้วผมก็รอรอรอไปรอมา

เพื่อนผมขี่รถเข้ามาหาบอกว่าพี่แป๊ะโดนโดนโดนไล่ยิง
ผมก็ออกไปตามหาแกตามป่า

มีน้องน้องไปเห็นน้องไปเห็น

เขาถึงต้องไปยิงแกว่าตอน
ก่อนก่อนในคนชื่อโยเนี่ยจะกลับก็คือกอดคอ
จับไม้จับมือขอโทษขออะไร
ก็คือแบบเออเดี๋ยวพรุ่งนี้ให้น้อง

ทีนี้ดูเรื่องการทำแผนกันหน่อยค่ะคุณผู้ชม
เพราะว่าทางพันธุ์ตำรวจเอกอาชิรวิทย์ทองจันดี

บอกว่าคดีนี้ไม่ทำแผนนะคะ
เพราะว่าผู้ต้องหาก็กังวลเรื่องความปลอดภัย

ก็ยังหาปืนที่ใช้ในการก่อเหตุ

พอหลังจากก่อเหตุแล้วเอาปืนไปโยนทิ้งป่า
แต่มันมืดไงก็ไม่รู้ว่าเอาไปทิ้งป่าตรงไหน
ตอนนี้ตำรวจแจ้งสามข้อหากับนายโย
คือ หนึ่ง ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
พกพาอาวุธปืนไปในที่สาธารณะ

ก็จะมีการคุมตัวฝากขังต่อสาร
จังหวัดตลิ่งชันช่วงสายของวันนี้ค่ะ